ไปเวทีหมอลำไปไหนกันก่อนดีคะพี่ขวัญ

จะพาไปกินกะเพราไม่ใช่กะเพราธรรมดา
กระเพราควาย เฮ้ย

ควาย

ยังไงทำไมเป็น
ร้านพี่ตลกชื่อดังพี่จักรบุ๋มเชิญยิ้มค่ะ

นั่งรถออฟฟิศไปมันธรรมดาไป
บอกเลยว่าดิฉันไปร้านเขาด้วยอะไร

จะเป็นยังไงไปติดตามกันก่อนเลยค่ะ

ได้ข่าวว่ากะเพราควายแถวนี้อร่อย

โถรถยางแบนยังอุตส่าห์ขี่มาถูกไหมคุณเลย พี่หิวข้าวได้ข่าวว่าแถวนี้มีกะเพราควายควายขาย

เชิญฝั่งตรงข้ามเลย ไม่ล้อเล่น สวัสดีครับพี่หวันครับสวัสดีครับ อ้าวพี่ไม่บอกหนูอะ สวัสดีพี่จักรบุ๋มทำไมพี่เนื้อเนื้อควายเอามาผัดกะเพราได้เหรอพี่ เนี่ยมากคนจะเข้า
ใจผิดเยอะ อันนี้จะเป็น keyword สำคัญเออ
หร่ามาผัดกับเนื้อสัตว์ เราก็ไม่ได้เรียกใบยี่หร่าแต่เรา เรียกว่ากะเพราควาย อ่า ค่ะ
หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้คลืนแคลง แรงอยากให้ ชะ ป้า
ไป ขี่ออกไปนู่นเลย

เป็นยังไงกว่าจะเข้าเรื่องก็ร้องไปสักสามเพลงแล้ว

ลักทุเลมากเออนะคะสภาพดูจักรยานด้วยขออภัยจริงนะคะเป็นเพราะ
เป็นยังไงบอกแล้วว่าไปไม่ธรรมดาปั่นจักรยานไปเลยจ้ะ

แปดแปดเก้าหนึ่งจบเล่าต่อเลย

โดยร้านกะเพราควายนี้เกิดจากเหตุการณ์ช่วงโควิดที่ผ่านมาของพี่ จักรบุ๋มนี่แหละค่ะ ค่ะ
จากที่เรามีงานบันเทิงเป็นรายได้หลักเนาะเป็นอาชีพหลัก
แต่พอโควิดมารายได้มันก็หายหมดไง
ประกอบกับยุคสมัยเปลี่ยนไปมีเด็กรุ่นใหม่มันเกิดขึ้นมากมาย
งานพี่จักรบุ๋มก็ต้องยอมรับอาจจะมีลดน้อยลงบ้าง
เราก็เลยมองหาอาชีพที่จะเป็นอาชีพหลักค่ะ
ก็มาสรุปที่การเปิดร้านกะเพรานี่แหละ
แต่กว่าจะเปิดขายได้บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่าย
เพราะกว่าจะผ่านด่านความเห็นชอบจากคุณแม่ของแฟนสาว
ผัดให้ท่านได้ลิ้มลองคุณผัดนานเป็นเดือนเลยนะ
จนท่านอนุมัติให้เปิดขายได้ จริง
เขาทดลองให้มันได้ดีที่สุด
แล้วก็ใช้สถานที่หน้าบ้านคุณดูสถานที่ แต่ร่มรื่
น่านั่งเล่นน่านั่งเล่นมากเลย
อันนี้ก็เป็นบ้านของแฟนเก่านั่นแหละก็ตั้งอยู่หน้าบ้านเลย

ทุกคนนิยมทานได้เออนะคะ
เราเองก็ชอบทานไม่ยุ่งยากในการคัดสรรวัตถุดิบด้วย
แต่ถึงแม้จะเป็นเมนูง่ายแต่บอกเลยคุณผู้ชมนิดนึง
โฟกัสวัตถุดิบที่ร้านของพี่จักรบุ๋มไม่ธรรมดา

ตกลงร้านจักรบุ๋มหรือร้านเอชายา

แฟนสาวของเขาไปตลาดเลือกซื้อเองทุกเช้าเลย
ปริมาณเนื้อสัตว์ไม่ต้องกลัวว่าจานของเพื่อนจะได้เยอะกว่า
จานฉันได้น้อยกว่าไม่จ้ะเขามีแบ่งเป็นมาตรฐาน

และที่สำคัญสังเกตไหมเขาไม่ใช้น้ำมันในการผัดนะคะคุณ

กะเพราควายนี่คือร้านเขาขายเฉพาะเนื้อควายหรือยังไง
ไม่ใช่กะเพรา ควายเนี่ยก็ คือใบยี่หร่าคุณเห็นไหม ทุกคนเข้าใจผิด อ่า

ยี่หรานั่นแหละหรืออีกชื่อนึงเขาเรียกว่ากะเพราควายมันมีใบใหญ่กว่า
แต่นิดนึงกลิ่นและรสมันจะชัดเจนและร้อนแรงกว่า

ร้านนี้ไม่ใช้น้ำมันผัดนะจ๊ะใช้น้ำสต๊อกจ้ะ
แล้วก็ใส่ซอสที่มันเป็นสูตรพิเศษของเขา

แล้วก็ผัดแล้วก็มีกิมมิกของร้านด้วย
เขาก็ใช้กะเพราควายนั่นแหละคุณผู้ชมหรือว่าใบยี่รา

เมื่อกี้คุณแจ๊กกะลีนเห็นแบบว่าความเผ็ดนิดนึงใช่ไหม

ใช่ใช่ มันมีแบบควายอ่อนควายหนุ่มแล้วก็ควายแก่
ดิฉันขอลงมือทำเองเลยก็ละกัน

คุณ เดี๋ยวจะให้ดูเหตุการณ์
แม่วีนต้ากลิ่นฉุนมากเลย

วีนตาวีนตาอุ้ยค่ะไปดูกันเลยค่ะ

มันจะมีสามรสชาติมีควายน้อย ควายหนุ่มและ ควายแก่ อะ อะ

ควายแก่คือเผ็ดสุดๆทานควายอะไรคะ

เราจะได้ความจัดจ้านเห็นไหมกลิ่นเริ่มมาแล้ว
กลิ่นเริ่มมาเห็นไหม นี่คือทีเด็ด

พี่ผัดเลย พี่เอาเลย โอ้โห ยังไง
ดูซะก่อนฉันต้องเสี่ยงตายขนาดไหน ไปผัดหน้าเตาให้พวกเธอมาดูนะฮะ
แล้วมันฉุนขนาดนั้นเลยเหรอมันแบบว่าไม่ไหวขนาดนั้นเลยเหรอนะ
มันไม่ไหวแล้วคุณดูอาการฉันดิโอ้โหโขกหัวเข้ากำแพงขนาดนั้น
มันไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมมันฉุน อะ ขวัญอยากถาม รสชาติว่ามันอร่อยแตกต่างจากกะเพราปกติยังไง ใช่หลายคน
มันอร่อยเหมือนกะเพราปกติ แต่ว่ามันจะพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีกลิ่นฉุนของใบยี่หร่าให้มันขึ้นให้มัน
โชยมาว่างั้นเถอะ มันหอมโชยไปแปดบ้านสามบ้านคุณผู้ชม ขวัญขวัญเคลียร์คนนี้ก่อน
ผมอยู่หาดใหญ่ ร้านอยู่ไหนกันแน่เนี่ย

หรือว่ามีสาขาหรือว่าอะไรก็ส่งมาบอกได้นะ
กะเพราถาดบึงการทักมาเลยบอกว่าร้านผมกะเพราถาดครับ
เอาล่ะเดี๋ยววันหลังจะจัดกะเพราควายเอ็กกะเพราถาดให้ดู
คุณผู้ชมแต่ว่านอกจากกะเพราควายแล้ว
บางวันมันก็มีเมนูพิเศษเหมือนกัน
แต่วันไหนจะไม่มีก็แล้วแต่อารมณ์คนขายเลยจ้ะ แล้วแต่ feeling ใช่ แล้วแต่ feel จังเลยอะแต่มันน่ากินมากเลยอะ
บางวันเขามีอะไรรู้ไหมกินกะเพรากับไข่พะโล้ป่ะ

อันนี้อีกหนึ่งเมนูที่เขาชอบ

แล้วก็คลุกพริกนะคะ แล้วก็แบบ โอ้โห หัวหอมแดงเข้าไปในเคี้ยวกรุบนะคะ อุ้ย อุ้ยขอข้าวสวยร้อนๆเลยตอนเนี้ยอุ้ยแสบ
นัวเด้อตรงหนังปลามันกรอบมันฟึ๊บ

เนื้อข้างในมันนุ่มมากแล้วมันคือความเค็มพอดี
โหทุกอย่างผสมลงตัวกันดูจากหน้าเรือนขวัญเลยโอ้โห
นะเสียอย่างเดียวคุณผู้ชมพอตอนจะลากลับบ้าน

แต่ว่าเดี๋ยวช่วยล้างจานด้วย

เขาบอกว่าให้เก็บตังค์จากพิธีกร
แต่ดูจากพิธีกรเนี่ยทำท่าจะเนียนเนียนเมียงเมียงจะขึ้นรถแล้ว
ล้างจาน ล้างจาน ล้างจาน
ย มาทำรายการกับเขา
ล้างไปล้างให้ดีให้ดีอย่าบ่นอย่าบ่น

ผมมาตรวจงานเดี๋ยวผมไปไปดูหน้าร้านแป๊บนึง
ทิ้งกันเลย ทิ้ง เอาล้างพยาบน
เป็นยังไงแล้วฉันไม่ได้ไปกินฟรีอย่างเดียวนะจ๊ะ สมัยนี้ใครก็คิดว่าดาลงดา

จานแรกเขาเธอล้างจานแลกข้าว ล้างจาน
ไม่เท่าไหร่ขัดหม้อให้เขาด้วย โอ้โห ขัดหนักมากเลย พี่พนักงาน
บอกน้องอยู่เลยได้ไหมเดี๋ยวพี่จ้างสองร้อย โอ้โห เอ็นดู

พี่จักรบุ๋มหน่อยค่ะ พิกัด พิกัด อืม สรุปว่าอร่อยมากๆเลยนะ คะ

ใครที่ชอบกะเพราที่แบบว่าไม่ได้มีน้ำเยอะ

ชอบมากกะเพราควายสามารถเข้าไปในเพจเขาได้

คือไม่ได้ขายเนื้อควายอย่างเดียวนะ
กะเพราทั่วไปแต่ใช้เป็นใบยี่หรา

ย้ำอีกครั้งร้านเขาอยู่ไหน

ไม่ใช่หาดใหญ่ ไม่ใช่หาดใหญ่จ้ะ

ใบยี่หร่าคือกะเพราควาย